สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเบื่อเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าดูท่าว่าจะจบเร็วแล้วล่ะ
เรื่องของการครองที่ดินคุณปารีนา
เพราะว่าสถานการณ์สภาวะการที่เป็นอยู่
มันกำลังร้อนรนเป็นไฟลนก้นอยู่ตอนนี้ ใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ถ้าเพิกเฉยเผลอไฟก็ไหม้ลามไปถึงเก้าอี้ตัวเอง
และจะลามไปถึงเสถียรภาพของรัฐบาล ที่ดินหลวงนั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ช่วงที่ผ่านมา หลายรัฐมนตรีหลายรัฐบาลใครที่ไปยุ่งกับเรื่องนี้
ไปอุ้มเรื่องแบบนี้มีอันเป็นไปทั้งนั้นแหละครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นอาการอุ้มไม่ไหว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า รัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมป่าไม้
คุณอัตพลเจริญชันษา ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครอง
ที่บอกว่าได้มีหนังสือ แจ้งเวียนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว
ว่าที่ป่าสงวน ที่สาธารณะ ไม่สามารถแจ้งการเสียภาษี

แล้วอปทที่เกี่ยวข้องรับเสียภาษีได้ยังไง
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องย้อนกลับไปตรวจสอบ
เพราะเลขาปปชบอกว่าจะลงพื้นที่ตรวจสอบ
เพื่อจะพิสูจน์ว่าคุณปารีนาแจ้งบัญชีทรัพย์สินหรือไม่

ตอนนี้ทั้งสปกรทั้งรัฐมนตรีช่วยทั้งกรมป่าไม้ทั้งใครต่อใคร
อยู่ในภาวะ ร้อนลนต้องดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่ง
คนสำคัญอีกคนหนึ่งที่บอกว่า เรื่องนี้ไม่ยากไม่ซับซ้อน
กฎหมายต้องเป็นกฎหมายไม่มีใครอุ้มใครได้
คนคนนี้คือหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยคุณดำรงพิเดช
ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วครับสวัสดีครับท่านหัวหน้าพักครับ

ครับที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ยาก ทำไมถึงเรียกว่าไม่ยาก
เรื่องมันไม่ยากอะแผนที่กรมป่าไม้เขามีแผนที่พระราชกฤษฎีกา
ประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ก็มีชัดเจนอะไรหมดแล้ว
ก็เอามาทาบในพื้นที่จริงแค่นั้นเอง ปฏิรูปที่ดินแล้วก็ไปทาบ
เอาปฏิรูปมาทาบเข้าคุณกันให้เขาไปเท่าไหร่
ส่วนนี้เท่าไหร่แต่ของจริงเนี่ยมันมีไหมในป่าสงวน

เขารู้ดีสุดแนวตรงไหนปฏิรูปตัดไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเด็ก

มันก็ต้องดูทิศทางผู้ใหญ่เขาเอากันยังไง
ว่ายังไงเอายังไงทิศทางยังไงนั่นแหละมันจะเดินเครื่องได้
ทีนี้ถ้าอ้างว่าถือครองก่อนประกาศเป็นเขตสปก.
ถือครองมาตั้งแต่ไหนอะสองสี่แปดสี่อันนี้เป็นข้อยกเว้นได้ไหมครับ
มันไม่ได้หรอกต่อให้พศสองพันสามร้อยสิบกรุงศรีอยุธยาอีก
คุณผ่าน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คุณต้องมีใบเขาเรียกสหนึ่ง
ใบแจ้งการครอบครองการที่ทำกินคุณมีไหมพอมี
คุณบอกไอ้ไอ้สำคัญนะพตบห้าคุณไปแจ้งปีไหนสำคัญอันนี้

ทบห้าแจ้งปีไหนและชื่อใคร
แต่ผมผมไม่รู้นะเขาแจ้งในนามชื่อใครอะไร
เห็นว่าไปแจ้งปปชปชเนี่ยไม่รู้ไปชื่อใครยังไง
แต่ถ้าเป็นชื่อคนอื่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นชื่อตัวของผู้แจ้งเองเนี่ยดำเนินการจับกลุ่มได้เลย
แล้วกรมการปกครองเขามีหนังสือเวียนไปถึงอปทตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ว่าไอ้ภาษีดอกย่าเนี่ยมันเก็บไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมเขาถึงยังยังจ่ายกันได้เก็บกันได้ล่ะ
คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องของชาวบ้านการแสดงสิทธิ์
เวลาไปซื้อที่ตรงเนี้ยปากเปล่าบางทีขายกัน สามรายที่แปลงเดียวเนี่ยขายกัน สามราย อ่า อ่า ครับ
ไม่เจอไอ้นี่มาดูทีไอ้นี่มาดูไม่เจอกันไม่เป็นไรมาเจอกันจ๊ะก็มีเรื่อง
ก็ไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนใหญ่ยืนยันว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์
เขาเรียกใบรับสารภาพ คือไปจับปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่ไปไล่ลิ้นจี่ไล่ลำไยทั้งลงทั้งเหนือ ครับ
ถ้าไม่แสดงตัวแบบคุณปารีณาก็ไม่ผิด ถ้าผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่รัฐในท้องถิ่นไม่ออกไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นที่ดินของใครใช่ไหม
คืออย่างนี้สปกรู้ดีที่สุด การครอบครองไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังพันสองสามพันอะไรมันไม่รู้รู้กันหมด อ่า
รู้กันหมด บัตรกฎหมายลงโทษมันไม่มีไงล่ะ มันไม่มีไง
กฎหมายลงโทษมันไม่มีไงเข้าใจไหมจนกว่าจะมีเรื่องวันนี้ผมบอกแล้วตั้งแต่ปฏิวัติใหม่
ผมได้เรียนผู้ใหญ่ไปแล้วว่าผู้ใดครอบครองที่รัฐไม่มีหลักฐานเกินร้อยไร่ขึ้นไปให้มาแจ้งผู้ว่าภายในเก้าสิบวัน
ไม่งั้นจะโดนกฎหมายฟอกเงิน ผมถามว่าถ้าเอากฎหมายฟอกเงินมาจับเศรษฐีกล้าไปครอบครอง
เหมือนสอบประกอบเหมือนกันบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ครอบ

คุณก็ได้คืนอีกสิบไร่อีกสิบไร่เอาให้เป็นคนจนรายอื่น
คนจนรายอื่นแค่นี้ ก็ปฏิรูปทุกวันนี้ก็ไม่ทำอะไรก็อยู่อย่างนี้

คือ คือเรื่อง เรื่องแบบนี้ ชาว บ้าน ชาวชาวบ้านเขาคิดอย่างนี้ แล้วทีนี้มาตา คืออย่างนี้ สุภาพนะ สาม ภูเก็ตเนี่ยฮัลโหล
ว่าถ้าไม่มีเรื่องไม่มีเหตุขึ้นมาเนี่ย
ก็ครอบครองไปเรื่อยไม่มีใครไปยุ่ง
เรื่องของคุณปรินาเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ก็เลยทำให้มีการตรวจสอบที่นั่นที่โน่นที่นี่วุ่นไปหมด
คำถามก็คือว่าในภาวะปกติทำไมเขาไม่ทำอะไร
คือส่วนใหญ่เด็กในพื้นที่เนี่ยมันกลัว

ผู้ครอบครองมีอันจะกินเป็นนักการเมืองนักการเมือง

จริงเขาก็อยากจับจับนู่นจับนี่ดำเนินการ

ไอ้สปกรมันไม่มีบทลงโทษจับได้ก็คืน
มันจะไปหาเหาใส่หัวทำไมก็เลยตำเลยไปเดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น

กลัวเว้ยเขาเป็นนักการเมืองใหญ่

เอาหัวนาไปได้เพราะเผลอเฉยไปรับเงินรับทองก็อีกก็ไม่รู้

ที่ผ่านมาคนที่ไม่กลัวโดนไหม

โดนลงโทษไหมโดนนักการเมืองรังแก่ไหม
คนที่ คนที่เป็นลูก น้องคุณเอี้ยงเนี่ย มี
มีขนาดผู้ว่าขอยังไม่ให้ก็มี

เด้งไปเด้งมาเด้งมาเด้งไปเด้งมาอยู่อย่างนี้
คือผู้ใหญ่บ้านกำนันมันมีเส้นเป็นนักการเมืองทางนั้นในประเทศไทย

วกกลับมาเรื่องของปารีนา ผมจับประเด็นที่อดีต
เลขาสปกตอบคำถามว่า เรื่องนี้เนี่ย เอ่อ
มันจะมีอายุความไม่มีอายุความท่านบอกอย่างนี้
ท่านบอกว่าพรบป่าไม้ประกาศห้ามเข้าครอบครองบุกรุก
กรณีนี้เข้าไปกี่รอบก็ผิดหมดไม่มีอายุความ
โทษปรับไม่มีมีแต่จำคุกถึงเจ็ดปีถึงสิบปี
อันนี้ใช่ไหมไม่มีอายุความ การการบุกลุกเข้าไปในป่าสงวน
มันมีสองอย่างคุณบุกลุกเกินเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่หรือเปล่า
ถ้าไม่เกินยี่สิบห้าไร่ก็สองถึงห้าปี
ถ้าเกินยี่สิบห้าไร่ไม้เกินยี่สิบต้นปริมาตรเกินสี่ลูกบาทเมตร
คุณก็สองถึงสิบห้าปีคือมันขึ้นอยู่หนักเบาของพื้นที่
เหมือนตายายเก็บเห็ดจำได้ไหมล่ะ สี่สิบคน อ่าจำได้
ลุงตายายวิ่งไม่ไหวก็โดนจับรับเหมารวมไปหมดเนี่ย
เกินยี่สิบ ไร่ก็โดนหนักไป ฮะ ฮะฮะทีนี้ถามใหม่ถามใหม่
ว่าถ้าทางฝ่ายคุณปารินา เอาละเขาคืนไปก่อนประกาศคืน
แต่ว่าให้ชาวบ้านไปยื่นขอ ห้าสิบแปลงห้าสิบแปลงมารวมรวมกันเนี่ย
เป็นนอมินีเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
อ๎มหลักอะมันไม่ได้แต่ของจริงแล้วมันไม่มีใครออกกันหรอก
นอกจากการเมืองตรงข้ามฝั่งกัน

ถ้าฝั่งกูกูก็เลี้ยงไข้ไปได้ถ้าไม่ใช่ฝั่งกูกูก็ฟาดฟันจนตายเหมือนกัน

แล้วทีนี้วกกลับมาเรื่องของคุณปรินา
จากวันนี้ไปเนี่ยถ้ากรมป่าไม้ว่าอย่างนี้สปกว่าอย่างนี้

ต้องยึดตามมาตราสี่สิบสี่หรือใช้กฎหมายของสปกได้
คืออย่างนี้ ต้องดูว่าเขาเข้ามาในป่าสงวนเท่าไหร่ นะ

กรณีป่าสงวนนี่ไม่ยากหรอก
ไม่ต้องไปเจรจาเขาดำเนินคดีไปเลย
มาตราพบสองสี่แปดสี่มาตราห้าสี่
ผู้ใดครอบครองรายสุดท้ายให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้บุกรุก
จะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยร้อยปีสองพัน
สมัยพระสมเด็จพระนเรศวรอะไรก็ไม่รู้แหละ

ส่วนกฎหมายปฏิรูปที่ดินคุณไปดูระเบียบคุณมีสิทธิ์ไหม
ไม่เกินสิบห้าไร่เกษตรกรยากจนไหมอะไรไหม
สารภูเก็ตก็ตัดสินเป็นแนวบรรทัศน์อยู่แล้วของประเทศ
ก็ไปดูกันคุณมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์
เอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาเรามีน้อย อ่า
ถามกันตรงๆว่า พันเจ็ดร้อยไร่เนี่ย
คุณดำรงคิดว่ายึดได้ไหม
ผมยังทายไม่ออกผมต้องดูก่อนมันอยู่ในพื้นที่ไหน
เกิดมันไม่อยู่ในป่าเกิดอยู่ในสอบประกอบหมดเนี่ย

แล้วทีนี้ ทีนี้ต้องรอกรมป่าไม้รังวัด

ทำไมทำไมมัน มันไปติดตรงไหน
คือไอ้เลื่อนออกไปอีกเนี่ยผมไม่รู้นะว่าขั้นตอนมันยังไง
หรือจะให้รอคุณปวีนาไปชี้แจงว่า
ที่ตรงเนี้ยที่เข้าไปในป่าเนี่ยใช่แปลงของคุณไหม
ใช่ไหมเล้าเป็ดเล้าไก่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้

เพราะอุปกรณ์ต่างก่อสร้างมันก็เป็น
นะแต่วันนี้สพทบห้ามันมันแจ้งอันนี้ด้วยหรือเปล่า
หรือไปแจ้งในสอบประกอบเขารอตรวจสอบอันนี้หรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจนะรอเขาตรวจสอบนิดนึง
สุดท้ายอย่างนี้ ผลการตรวจสอบเนี่ยเรื่องแบบนี้
ชาวบ้านไม่รู้หรอกเขาตรวจสอบแล้วเขาแจ้งยังไง
ชาวบ้านก็ต้องเชื่อตามนั้น ถ้าสมมติตรวจสอบแล้ว
เบี่ยงเบนช่วยเหลือกันทำยังไงถึงให้ชาวบ้านได้รู้ว่า
นี่แหละเขาตรงไปตรงมาแล้วเขาไม่ช่วยกัน
ทำยังไง ให้ชาวบ้านได้รู้ ไม่ได้ท่านสุภาพนะไม่มีใครช่วยได้หรอก
สังคมเนี่ยมันลุมประนามกันตายเลย
บรรทัศน์สองมาตรฐานสามบรรทัศน์ไม่มีใครกล้า
รัฐมนตรีก็ไม่กล้า อืม เฉพาะเรื่องแนวเขตป่าไม้ไม่มีทางเลย
อืม แผนที่แนบท้ายกฤษฎีกาใครไปแก้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
คือถ้าเข้าไปปั้งปั๊บเนี่ย ยังไงมันก็หนีไม่ออกใช่ไหม
มันต้อง เป็นไปตาม นั้น ไม่มี ทาง ใครไปอุ้มก็พังไปด้วยไม่มีทางหรอก มันไม่มีทางมันเฉาโถทั้งประเทศหมดแล้วอย่างนี้ คนเขาดูทั้งประเทศ อืมอืมครับครับอะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจสอบกับท่านดำรง
พี่เดชแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ

สุดท้ายขึ้นมาต้องบอกว่าท่านเลขาสปกคนเก่าท่านสรรเสริญ
ท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะคุณปารีณา
ยอมรับออกมาเองว่าเสียภาษีดอกย่า
ภาษาพระเขาบอกว่าเอวังก็มีด้วยประการราชนีครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณแป้งครับ ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ครับแต่ว่าอย่างที่คุณดำรงพูดนะครับว่า
ถ้าจะทำมันคงไม่ยากหรอกครับในการตรวจสอบ
อยู่ที่ว่าจะเร่งทำให้มันปรากฏความจริงออกมาเมื่อไหร่ถูกต้องไหมฮะ
ครับคือเราเราเป็นห่วงคุณก๊อฟว่า เรื่องเงียบไปสักพักหนึ่ง แล้ว อืม
แล้วมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เท่านั้นแหละ ครับ ครับ นั่น สิครับ อืมอะขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะก็ หวังว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามบนมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่ ว่าเอ้ยสสฝั่งรัฐบาลแล้วจะแบบทำชงทำช้าอะไรหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ เออค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าพรุ่งนี้ด้วยนะเพราะ ว่าทางด้านนายศรีสุวรรณจันยาเนี่ยสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็จะ ไปร้องกับปปช. อืม ครับ พรุ่ง